ก็เกี่ยวข้องกับเด็กเหมือนกันค่ะแต่เป็นเด็กที่โตมาหน่อยนะคะเด็กผู้หญิงค่ะ
มีคนเขาไปเห็นสังเกตพฤติกรรมของคนขับรถตู้คนหนึ่ง
เขาจะไปกอดรัดฟัดเหวี่ยงเด็กผู้หญิงคือทำเหมือนเป็นลูกเป็นหลานนะ
แต่จริงเด็กคนนั้นไม่ได้เป็นลูกเป็นหลานอะไรกับเขาเลย
หลายคนที่เขาเห็นพฤติกรรมเขาบอกว่าเฮ้ยมันเหมาะสมเหรอ
ในวงกลมสีแดงค่ะคุณผู้ชมคือเสื้อสีดำนั่นน่ะ
คือผู้ชายที่เป็นคนขับรถตู้นะคะแล้วมีคนเห็นไง
เขาก็ถ่ายคลิปไว้บอกว่าสังเกตมานานแล้วนะมันไม่เหมาะอะ
ผู้ชายเสื้อดำคนนี้ไปกอดเด็กนักเรียนหญิง
ถ้าเกิดว่ามองผ่านไม่ได้คิดอะไรก็เออคงเป็นลูกเป็นหลานนั่นแหละ
เขาบอกว่าทำเป็นเอ็นดูเด็กแต่ทำบ่อยเกินไป
จนชาวบ้านระแวงกับเจตนาของคนขับรถตู้คนนี้

แล้วก็ไม่ได้ทำแบบนี้กับเด็กหญิงเพียงคนเดียว
แต่ทำหลายคนนะครับ
แล้วชาวบ้านบอกเห็นมาหลายครั้งแล้ว
คนขับคนนี้จะมาจอดหน้าเซเว่นเวียงชัย
แล้วก็พาเด็กมาซื้อหมูปิ้งหน้าเว่นอยู่บ่อย
ทำเหมือนเอ็นดูเด็กแต่จริงไม่ใช่ลูกไม่ใช่หลานเลย
แล้วพอเลือกทำแต่เด็กผู้หญิงแบบนี้
มันเป็นพฤติกรรมแบบนี้เขาบอกว่าเป็นห่วงเด็กนะ
มีการโพสต์กันแล้วในเพจกระโหลกแดง
ก็เอาคลิปนี้มาแชร์ต่อแชร์ต่อเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาค่ะ
กระโหลกแดงก็เหมือนกันเขาก็บอกว่า
เนี่ยผ่านมาร่วมสัปดาห์แล้วไม่รู้ว่าติดตามเรื่องนี้ไปถึงไหน
เห็นคนแถวนั้นบอกว่าไม่ใช่ทำแค่ครั้งเดียว
ในคลิปเห็นแต่ทำแบบนี้กับเด็กผู้หญิงอีกหลายคน
ไม่น่าจะใช่ญาติพี่น้องกันเห็นว่าผู้ปกครองรวมตัวไปแจ้งความแล้ว
คุณผู้ชมดิฉันเข้าไปอ่านคอมเมนต์
คือหลายคนเขาก็แสดงความคิดเห็นนะบอกว่าเคยเจอเหมือนกัน
เหตุการณ์แบบนี้แต่ดูทรงแล้วคงไม่ใช่ลูกหลานนะคะ
เพราะว่าทำกับเด็กผู้หญิงหลายคนเหมือนกัน
แล้วก็มีชื่นชมด้วยนะชื่นชมผู้ชายคนที่เห็นถ่ายคลิปมา
บอกว่าดีแล้วอย่างน้อยไม่ปล่อยเรื่องนี้ผ่านไป
คืออยากให้มีหน่วยงานที่เกี่ยวข้องไปตรวจสอบเรื่องนี้ด้วยนะคะ
ก็ต้องตรวจสอบคือชาวบ้านเขากลัว
กลัวว่าอีกหน่อยผู้ชายคนนี้จะมาก่อเหตุอื่นหรือเปล่านะครับ